คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ก็สงการเนาะแล้วก็วันหยุดยาวค่ะ
ที่สำคัญเด็กน้องหนูนะก็ปิดเทอมด้วยค่ะ
ไปที่ครอบครัวนี้กว่าคุณแอฟทักษะออนคุณแม่คนสวยค่ะ
ก็เลยถือโอกาสพาน้องปีใหม่นะไปจัดทริปสักหนึ่งทริป
ไปดูซิจะไปไหนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ถือโอกาสจะพาไปลุยพาไปตะลุยเที่ยวดิสนี่
ว่าแต่ทริปเที่ยวครั้งนี้นะคะน้องปีใหม่คนเก่ง
เดี๋ยวขยับมาฟังแม่แอฟเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะจ๊ะ
ทวงถามข่าวกลับมาเล่นละครอีกครั้ง
ถามย้ำแบบนี้ไม่รู้จะยอมใจอ่อนหรือยังนะ

คือจริงไม่ได้จะไปเพราะว่าช่วงสงกรานหรอกค่ะ

แล้วก็คือปีใหม่เขาก็มีนัดกับเพื่อนเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทริปนี้ก็จะเป็นทริปแรกที่เขาจะได้ไปเล่นกับเด็กด้วยกัน
เขาจะได้เผื่อจะสนุกขึ้น
ทุกทีเล่นกับแม่กับพี่เปิ้ลมันก็แบบนึง
มาทวงเรื่องเล่นละครอีกแล้วล่ะค่ะ

จริงตอนนี้ก็คุยอยู่จริงค่ะ
จริงองค์ประกอบของเรื่องหนึ่งกว่าจะเซ็ตก็มันก็มีหลายส่วน ขอบคุณมากค่ะอย่าเพิ่งลืมนะคะ แฟนก็ได้ดูแน่นอน โอ้ไม่ลืมหรอกค่ะนะคะส่วน
ภาพที่มีการแชร์พร้อมกับเสียงชื่นชมที่คุณแม่แอฟนะ พาลูกสาวไปไหว้คุณปู่ไพวงษ์เตชะนรงค์เนื่องในวันสงกรานต์
ก็มีคอมเมนต์จากชาวเน็ตนะคะ ซึ่งคอมเมนต์นี้นะกลายเป็น top comment เลยนะคะเขา
บอกว่าอย่างนี้เมตตาคุณแอฟมากนะคะคุณปู่คุณย่า
เธอไม่เคยทำร้ายเตชะนรงค์

เอาคุณแอฟกลับไปยืนหนึ่งที่โบนันซ่าได้ไหม

ในฐานะลูกสาวอีกคน
ซึ่งคุณภัยวงค่ะพ่อของอดีตสามีนะคะ
ก็เข้ามาตอบกลับชาวเน็ตรายนี้ด้วยว่า
ไม่มีใครปฏิเสธปีใหม่กับหม่ามีอยู่แล้ว

คนกดถูกใจสิสองพันกว่าคนเลยนะ
มันตรงใจใครหลายคนไงนะคะ